ข่าวต่อไปนี้ว่ากันด้วยเรื่องของคุณหมอ
คุณหมอไม่ได้เรียนเก่งไม่ได้เก่งอย่างเดียวต้องมีใจ
ไม่งั้นทำงานนี้ไม่ได้เพราะว่าทีมหมอขาลุยนะฮะ
เขาลากรถไม่ได้ขับขับบางจุดขับไม่ได้
ลากรถเข็นรถกันขึ้นไปไปตรวจนะครับพัฒนาการของเด็กนะฮะ
ชนเผ่าตองเหลืองโอ้ยไปยากจริง
ทางชันไหมชัน ถนนเปียกไหมเปียก ลื่นไหมลื่นโอ้โหครบนะฮะ
คือผู้ชายที่อยู่บนรถต้องลงมากันหมดนะครับมาช่วยลากช่วยดึง
ช่วงต้องช่วยเข็นออกแรงกันเต็มที่ไม่เว้นแต่ระดับไหนรู้ไหม

รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดน่านที่ท่านไปด้วยท่านก็ต้องลงมาช่วยด้วย
สองของสาธารณสุขจังหวัดเลยนะ ใช่ไม่ใช่ว่านั่งสบายๆอยู่บนรถ
ทีมหมอขาลุยกันเป็นจำนวนมากเลยทีมหมอลุยฝนนะครับไปตรวจสุขภาพของชาวบ้าน
แล้วก็ตรวจพัฒนาการของเด็กของชนเผ่ามะละบรินะครับ
ถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะฮะหรือว่าชนเผ่าตองเหลืองนี่แหละ ครับ
ที่ศูนย์การเรียนรู้นะครับโรงเรียนตำรวจตะเวนชายแดนบ้านห้วยลู่
ที่ตั้งอยู่ในโครงการอนุรักษ์ระบบนิเวศป่าไม้ตามพระราชดำริ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
สยามบรมราชกุมารีหมู่ห้าตะบนสะเนียนอำเภอเมืองน่าน
ระยะทางสิบหกกิโลเมตรแต่ใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่รู้ไหมนะฮะ
กว่าสองชั่วโมงอะ เออสิบหกกิโลเมตรแต่สองชั่วโมงกว่า สิบหกกิโลเนี่ยนะ
นายนิยมสิริท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดน่านนะครับ
ฝ่ายบริหารนะฮะหนึ่งในทีมงานที่ลงไปเข็นรถลากรถด้วยนะครับ
ท่านไปนะฮะแล้วก็เล่าบอกว่าเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานี่แหละ
ได้รับมอบหมายให้นำคณะสถาบันราชนครินทร์ศูนย์สุขภาพจิตเขตหนึ่งเชียงใหม่เนี่ยนะครับ
กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดน่านเจ้าหน้าที่รพสตบ้านน้ำโค้ง
ไปดำเนินกิจกรรมพัฒนาเด็กที่โรงเรียนต่อชดบ้านห้วยลู่นะครับ
ซึ่งฝนมันตกมาก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ที่จะเข้าไปนะครับ
ไปด้วยความยากลำบากอย่างที่เห็นแต่เจ้าหน้าที่ทุกคนก็มุ่งมั่นที่จะไปให้ถึงจุดหมาย
พอไปไปเห็นรอยยิ้มไปเห็นความน่ารักของเด็กชาวเขาแล้วก็หายเหนื่อยเปลี่ยนเป็นปลื้มใจแทนฮะ
ยกย่องคุณหมอคณะพวกนี้จริงๆนะท่านท่านอุทิศตนจริงๆนะฮะ ครับ